คุณผู้ชมครับขณะที่โควิดมันก็แรงปรากฏว่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเราฮะ
ซึ่งมันติดกับชายแดนของไทยเนี่ยกลับมีเรื่องของการสู้รบกันขึ้นมา
เมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้ามืดแล้วล่ะฮะมันสัญญาณมันมาชัดแล้ว
บริเวณชายแดนฝั่งตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบที่แม่ห้องศร
คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะว่ามันคุกกลุ่นรุนแรงขนาดไหนฮะ
เออ ยอสคัสเลทาลวยลี ผมยอทมอเลยเจเนอรี่ ตือใคร โลละใจไป โอ้ สวัสดีที ว่ามึงทำอยู่เลย
ฐานซอแลท่าของทหารเมียนมาครับริมแม่น้ำสารวิน
ฝั่งตรงข้ามกับบ้านเราก็คือหมู่บ้านแม่สามแลบครับที่แม่ห้องศร
ตั้งแต่ตีสี่กว่าเมื่อวานนี้แหละครับคุณผู้ชมครับชาวบ้านฝั่งไทยได้ยินเสียงปืนใหญ่ชัดเจน
เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินไหมครับเสียงปืนใหญ่เสียงปืนเสียงระเบิดดังอย่างต่อเนื่อง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งได้นะฮะตั้งแต่ฟ้ามืดจนฟ้าเริ่มสว่าง
หลังเกิดเหตุครับทำให้ชาวบ้านนะครับจากบ้านแม่สามแลบเนี่ย
ทยอยอบพยพออกจากพื้นที่ครับมารวมตัวที่โรงเรียน บ้านห้วยกองการ์ดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ส่งความช่วยเหลือไปสิ่งของอุปโภคบริโภคแล้วก็ช่วยกัน
อบพยพประชาชนออกจากพื้นที่ครับ
นายสิทธิชัยจินดาหลวงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร
ประชุมร่วมกับพันเอกสุจินทรัพย์สินท่านเป็นผู้บังคับการ
โดยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดกองกำลังนเรสวนแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่
ท่านผู้ว่าเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่ช่วงตีห้านะครับของเมื่อวานนี้ครับ
บุกเข้าโจมตีฐาน ซอลาซอแลท่านะฮะของทหารเมียนมาเขา
ต่อมาเก้าโมงครับเก้าโมงทั้งสองกองกำลังเนี่ยได้เคลื่อนติดตามทหารเมียนมา
พยายามจะหนีไปท่าอูซูท่านะฮะที่ฐานอูซูท่า
คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าเป็นประเทศไทยตรงนั้นเป็นบ้านแม่แวน
ตำบลแม่ยวมอำเภอ แม่เสรียงนะครับแล้วก็มีการประทะกันอีก
ช่วงเที่ยงครับโอ้โหต่อเนื่องเลยเช้ามืดช่วงสายช่วงเที่ยง
ทหารเมียนมาตอบโต้กลับบ้างครับส่งเครื่องบินเข้าโจมตีทั้งทิ้งระเบิดนะครับ
สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ส่วนประชาชนนะครับราษฎรบ้านแม่สามแลบที่ถูกลูกหลงบาดเจ็บ
ก็คือนางเดมีนะฮะเธอถูกกระสุนปืนขนาดเล็กหนึ่งนัดที่เหนือเข่าซ้าย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลครับขณะที่รัศดรประชาชนนะครับ
บ้านแม่สามแลบสี่ร้อยห้าสิบคนอบพยพไปอยู่บ้านห้วยกองการ์ดแล้วนะฮะ
ล่าสุดครับจังหวัดมีคำสั่งปิดจุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านแม่สามแลบ
แล้วก็งดการเดินเรือในแม่น้ำสารวินไว้ก่อนตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ